ส่วนที่ชัยภูมินะคะไปดูเรื่องของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบ้านสองหลังเนี่ยผู้หญิงที่อายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าคุณเจ้าหน้าที่มาจัดการให้หน่อย
คุณป้าข้างบ้านนี้ฉันค่ะคมขู่คุกคาม
ไม่ว่าจะเป็นด่าใช้ก้อนหินปลาเข้าบ้าน
หรือแม้กระทั่งเผายางรถยนต์ให้มันเกิดควันดำค่ะ

บอกว่าเธอไม่ไหวแล้วเธอก็ไปรู้ประวัติคุณป้าท่านนี้ด้วยนะคะ
มีอาการทางจิตเธอก็เลยบอกว่าพาไปรักษาให้หน่อยค่ะ
ตรงนี้คือหน้าบ้านแต่ว่าเฮาออกบ่ได้นะคะ
ถ้าออกไปก็คือมีปัญหา แล้วเราก็สิต้อง แล้วเราก็สิต้องไปออกข้างบ้าน ออกทางบ้านปู่นะคะ
เบิ่งเอาค่ะ หน้าบ้านก็ได้ปิด
หน้าบ้านก็สิได้ปิดจั่งซี้นะค่ะ มันก็สิเข้าบ่ได้
แล้วเราก็สิดึกดึกแบบนี้แหละค่ะ
ดึกนั่นดึกนี่ แล้วก็สิเผายางนะคะ

คือต้องเอาสังกษีมาปิดหน้าบ้านตัวเอง
เพราะว่าเพื่อนบ้านสร้างความเดือดร้อนนะคะ

มีชื่อว่านางสาวมะลิสาลมไทยสงฆ์ค่ะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล

บอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพื่อนบ้าน
เป็นคุณป้าอายุห้าสิบสองปีค่ะ
อยู่ในหมู่สิบบ้านหนองสองห้องตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
คุณป้าคนนี้มาด่ามายืนด่าถึงหน้าบ้านนะคะ
หนักสุดปลาก้อนหินใส่เผายางรถยนต์ให้มันเกิด
ควันดำฟุ้งกระจายและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว

จ้างช่างทำกษีสังกษีมาปิดหน้าบ้านตัวเอง
แล้วตัวเองก็เหลือทางนิดเดียวอะค่ะ
จะออกนอกบ้านแต่ละทีโหลำบาก
โอ้โหประมาณสามถึงสี่วันแล้วนะคะที่เธอทำแบบนี้
จะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วก็ต้องเข้าออกข้างบ้านแทน
ตัวเธอเองเนี่ยบ้านติดอยู่กับบ้านของปู่ด้วย
รับว่าก็เดือดร้อนกันไปทั้งสองหลัง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้าเพื่อนบ้านรายนี้ทำไปเพราะอะไร
หากมีอาการป่วยทางจิตอยากให้พาไปรักษาค่ะ
เวลาเราจะออกหน้าบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โวยวายแล้วมันเป็นความหนักใจของเรา

เอาเรื่องคือมันมันเลยเลยจุดนั้นมาแล้วค่ะถ้า
แล้วพอเวลาเป็นเรื่องเขาก็บอกว่าญาติเขาไม่สบาย

คือเราอยากให้เขาไปรักษา ค่ะแบบไม่
ไม่ต้องมาแบบโวยวายอะไรทุกวันเพราะเราจิตตก
ไปถามคุณแม่ของนางสาวมะลิสาบ้าง
บอกว่าไม่อยากได้อะไรมากนะ
แค่อยากได้ทางเข้าออกบ้านคืน

ตัวบ้านเองเนี่ยครอบครัวเองไม่เคยมีเรื่องราวกับใคร
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าคุณสุวัสดิ์คุ้มทั่วค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอ๋อสองบ้านเนี่ยเขาทะเลาะกันเป็นปีแล้ว
เพราะจุดไฟเผาสิ่งของจนเกิดควันแล้วก็ส่งเหม็นไปทั่ว
แต่เมื่อไปตรวจสอบพบว่าคนก่อเหตุก็คือคุณป้าอายุห้าสิบสองปี
เขาดับไฟไปแล้วก็เลยไม่รู้จะเอาเรื่องยังไงอะค่ะ
แต่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะโทรไปปรึกษาลูกสาวของป้าอยู่ต่างจังหวัด
ลูกสาวบอกแบบนี้เดี๋ยวจะพาแม่ไปรักษา
แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
ขอเลื่อนไปเป็นหลังปีใหม่ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
เข้าไปดูให้หน่อยนะคะว่าจะพาไปรักษา